แล้วพอวันที่สองมันก็มาเอาอีกป้าก็จับมันไม่ได้
พอวันที่สามมันก็มาอีก มันมาติดกันสามครั้ง
แล้วป้าก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ไปซื้อกล้องมาติด
ก็ประมาณสิบครั้งแล้วเพราะว่ามันเป็นขโมยมันต้องติดคุก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
รายการถามตรงเปลี่ยนเวลาใหม่นะคะเราเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ตั้งแต่ทุ่มตรงถึงทุ่มครึ่งจันทร์ถึงพฤหัส
ส่วนวันศุกร์มาเร็วหน่อยนะคะเพราะว่านายกมาด้วยวันศุกร์
เราก็จะมาหกโมงครึ่งนะคะส่วนวันนี้คดีที่เลือกมาค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้จะคุยแต่ดราม่านะคะแต่ดราม่าน่ะเต็มๆค่ะแต่สิ่งที่น่าพูดคุยก็คือว่าสามลูกห้าหมื่นเวอร์ไปไหม
วันนี้เราคุยทั้งข้อเท็จจริงเราคุยทั้งข้อกฎหมาย
ของจริงเนี่ยมีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วบ้าง

วันนี้สองท่านจริงแล้วคุณป้าอยากจะมานะคะ

แต่สองท่านที่จะให้ข้อมูลกับเราได้
เพราะคนหนึ่งอยู่ในข่าวกับเขาด้วยนะคะ
ท่านแรกใกล้ดิฉันที่สุดนะคะคุณบุ๋มปนัดดา
ส่วนอีกหนึ่งท่านคือทนายวิรัติสวัสดีค่ะ

ตกลงคุณบุ๋มไม่ได้ไปช่วยจ่ายห้าหมงห้าหมื่นอะไรกับเขานะคะ
เปล่าค่ะ เปล่าค่ะ แค่ชี้แจงความจริงให้ค่ะ

คุณบุ๋มไปอะไรยังไงกับเรื่องนี้เหมือนกับข่าวทุกข่าวคะ
อยู่ดีชื่อบุ๋มปนัดดาเข้าไปโผล่อีกแล้วค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีเรื่องดราม่าอะไรเกิดขึ้นในสังคมอะค่ะ
แฟนคลับก็จะเข้ามาใน ไอ จี ของบุ๋ม
แล้วก็บอกว่าพี่บุ๋มคะช่วยเรื่องมะพร้าวหน่อย

เราก็จะถามทีมงานกลับไปว่ามะพร้าวคืออะไร
มันเกิดอะไรขึ้นคนจนโดนรังแกหรือเปล่าอืม
คนที่ไม่มีไม่มีปากไม่มีเสียงโดนรังแก่หรือเปล่า
ทางองค์กรทำดีเราก็จะเข้าไปช่วยตรงนี้อยู่แล้วค่ะ
เพียงแต่ว่าก่อนที่จะช่วยเนี่ยทุกๆครั้งเราก็ต้องหาความจริงกันก่อน

ถ้าเกิดเราจะฟังแต่การเสนอข่าวอย่างเดียวเนี่ย

แล้วเราก็ตามกฎหมายเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการแจ้งความ
กับมะพร้าวสามลูกปาเงินปาไปห้าหมื่นบาท

สอนอปนัดดารับเรื่องแต่ คุณบุ๋มแต่ว่าคุณบุ๋มได้ยินแวบแรกคุณบุ๋มรู้สึกยังไงคะ
ว่าใจเย็นก่อนนะอย่าฟังความข้างเดียว
ขอตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ก่อน
บุ๋มเขียนอย่างนี้เลยอย่าเพิ่งดราม่ากันไปไกล

แล้วก็เลยขอเวลาตรวจสอบกับร้อยเวรท่านนี้ที่อยู่ในข่าวพอดีเลยค่ะ ค่ะ

มะพร้าวสามลูกที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันโดนลักมาเป็นกระสอบค่ะ
แล้วเหลือแค่สามลูกเท่านั้นเองที่เหลืออยู่ที่บ้าน

แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะมีพัดลมอีกเครื่องนึงด้วย
กล้องที่คุณป้าติดดูตรวจสอบไว้
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ทำคนเดียวทำเป็นกระบวนการ
คือมีเพื่อนอีกหนึ่งคน แล้วก็มีตัวภรรยาคนท้องด้วยที่ไปด้วย กัน อ่า ค่ะ
ทั้งหมด สาม คนด้วยกัน และจริง ๆ แล้วคุณป้าแจ้งความอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาท
เพราะไม่ใช่แค่มะพร้าวนะคะ หลายคนถามว่าอะไรก็แค่มะพร้าวอะ
แค่ประมาณกระสอบหนึ่งจะเป็นจะกี่พันกันเชียวกี่ร้อยกันเชียว
จริงๆแล้วมีผลไม้และผักอื่น ๆมีผลไม้และผักอื่นไม่ต่ำกว่า ห้า ประเภท อ๋อค่ะ
ที่อยู่ในนั้นที่เคยเอามาหลายๆหนแล้วเนี่ย
ค่าความเสียหายคุณป้าตีราคาอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย บาท

แล้วตอนนั้นที่ข่าวออกมาคุณบุ๋มสงสัยไหมคะ
ตัวเลขห้าหมื่นมันขึ้นมาในข่าวได้ยังไงคะ
ก็ถามสารวัตรกลับไปเหมือนกันว่าเกิด
ร้อยเวรนะคะที่รับเรื่องบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ห้าหมื่น บาทบอก
ท่านก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
พัดลมกับมะพร้าวสามลูกมันก็วางอยู่ข้างกัน

แล้วเงิน ห้าหมื่น บาทมาจากไหน ผมก็ไม่รู้

ถ้าถามคนในพื้นที่จะทุกคนจะรู้ว่า

นี่คือคำพูดบุ๋มเรียนแบบบุ๋มบุ๋มพูดตามคำพูดของตำรวจเลยนะคะ ค่ะ
คุณป้าเป็นคนนิสัยดีเป็นเจ้าของที่เจ็ดสิบไร่
ไม่มีลูกหลานแกบอกว่าที่ผ่านมาคือเจ็บใจ
ขอกันดีก็จะให้ไม่ใช่มาขโมยกันอย่างนี้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ได้ทำกับแกครั้งเดียว
ทำหลายครั้งแล้วส่วนตัวสามีของคนท้อง
เนี่ยเอ่อ เคยเพิ่งออกจากคุกมาคดียาเสพติด อืม
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยมีลูกอีกสองคน
ในท้องห้าเดือนอีกหนึ่งคน ค่ะประมาณ ค่ะ
ดูจากบริบทที่คุณบุ๋มเคยทำหน้าที่แทนเราตอนแรกแล้วเนี่ยนะคะ
ทนายวิรัติค่ะเอาเบื้องต้นก่อน
คือมันเกิดขึ้นทุกวันไหมในเมืองไทย
จริงมันก็มีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะคนจนคนรวมก็มีการขโมยกันอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ที่มันมันเกิดอาจจะเป็นเกิดดราม่า
เพราะว่าของเท่านี้ทำไมมันต้องจ่ายเท่านี้
แล้วแล้วของอย่างนี้ทำไมต้องดำเนินคดีอะไรอย่างนี้ครับ
คือบ้านเรายังไม่ค่อยแยกออกเรื่องโครงสร้างการกระทำความผิดกันนะครับ ค่ะ
คือเรื่องที่หนึ่งก็คือว่ามีการขโมยจริงไหมอันนี้เรื่องที่หนึ่งก่อน
ถ้ามีการขโมยว่าตรงนี้กันไปนะครับ
ส่วนเรื่องการยกเว้นโทษหรือว่าการลดโทษน้อยลงเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อย่างในกรณีที่ถ้าเขาเป็นคนยากจนนะครับ
ตรงนี้เนี่ยกฎหมายก็มีเปิดช่องไว้ว่าถ้าเป็นการขโมย
หรือว่าเป็นเพราะว่าเขายากไร้จริงๆนะครับ
ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้โทษมันน้อยลงได้นะครับค่ะ
ซึ่งเราเคยถ้าย้อนกลับไปคงจำได้นะครับ
ที่มีคดีหนึ่งที่ว่าเป็นการขโมยซาลาเปาใน ในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย แหละครับ อืม อืมค่ะ
ในร้านสะดวกซื้อเนี่ย เขาขโมยเพราะว่าลูกเขาหิวเ ขาเข้าไปนะครับ ค่ะ อืม
ทุกคนก็ไปมองว่ามันทำไมแค่ซาลาเปาลูกสองลูกต้องดำเนินขนาดนั้นนะครับ
ซึ่งโทษมันมีอยู่นะครับโทษที่กำหนดเอาไว้คือจำคุกไม่เกินสามปีนะครับ
หรือว่าถ้าเป็นกรณีนี้นะครับเป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการขโมยลักทรัพย์ในเรื่องของ เกษตรกรรมอะไรต่างๆ
ตรงนี้มีโทษตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นการเขาทำด้วยความยากจนหรือว่ามันจำเป็นจริง ๆ แล้วก็ อ้างเหตุนี้ได้เนี่ย
ตรงนี้ก็ทำให้เขาโทษจะก็น้อยลงได้ ค่ะ
ทีนี้ที่ฉันถามนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวคุณป้าสายมาแล้วนะคะจะให้คุยกับคุณบุ๋มด้วยนะคะ
ทนายวิรัติแบบนี้ค่ะคือคนที่เป็นเจ้าทุกข์คือเขาโดนขโมยของนะ
ไม่ว่าจะมูลค่าจริงเท่าไหร่นะคะแต่เขามีสิทธิ์เรียกไหมว่าฉันต้องการเท่าไหร่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องเบื้องต้นก่อนว่ามันต้องดูว่าเวลาที่ตำรวจรับแจ้งเนี่ยนะครับ
เขาจะต้องบอกว่าของอะไรหายบ้าง ถูกไหมครับอืม
แล้วก็เขาจะต้องมาประเมินราคาทรัพย์สินเอาไว้นะครับมะพร้าวเท่าไหร่โอ้โหคงไม่ใช่ว่า
ถ้ามะพร้าวเท่านี้รวมไปตรงนี้เป็น ห้าหมื่น คงไม่ใช่ครับ
คงต้องประเมินอย่างสภาพความเป็นจริงนะครับ

อันนี้มันไม่ใช่ครับ เพราะเวลาอย่างนี้ครับคือคือมันจะมีเรื่อง

อันนี้มาหลายรอบแล้วนะมาหลายรอบแล้วนะ
คือ โดยหลักแล้วทางพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องเป็นการรวบรวมข้อเท็จจริงว่า ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ นะครับ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะไปเอ่อเขาเรียกไปเรื่องของตอนอยู่ในช่วงของศาล
ก็คือถ้ามีการคืนทรัพย์สิน
ตามที่ได้ได้ได้เคยขโมยไปอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างมันมีองค์ประกอบทั้งหมดเลย

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าได้คืนเจ้าของทรัพย์ไปแล้ว
อย่างเช่นเอาไป แปดพัน บาทเนี่ย ได้คืนไปแล้วเนี่ย ค่ะ
ศาลก็จะมองว่าได้มีการทุเลาการเขาเรียกโทษลงไปบ้างแล้ว ค่ะ
อาจจะลงโทษน้อยหรือว่าอาจจะรอลงอาญา

ซึ่งเดี๋ยวขอเพิ่มข้อเท็จจริงให้คุณผู้ชมอาจจะได้ฟังคุณป้าไปแล้วบ้างนะคะ

เลยนะคะ เราจะคุยกับคุณป้าอารีค่ะ

เป็นยังไงคะ ได้ยินเสียงแล้ว

รู้สึกยังไงบ้างตอนแรก ที่โดน เออเอาเลยคุณบุ๋ม

ที่ตอนแรกที่โดนด่ากระหน่ำอะค่ะ
เขาโดนด่าป้าก็พูดอะไรไม่ได้จ้ะ
โทรศัพท์ก็ทำโทรไม่ได้
คุณป้ารู้ได้ยังไงว่ามีคนเอาคุณป้าไปว่าในอินเทอร์เน็ต

ก็ลูกสาวโทรมาหาบอกว่าแม่ดูที่
อะไรเรื่องมะพร้าวถามลูกอะแม่ลองเปิดดูที่ส่งไปให้แล้วแม่ดูดิ
เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้เข้าใจลูกสาวอยู่ที่มาเลเซีย

ก็โทรมาบอกแม่เปิดดูที่ส่งไปแล้ว
แม่ก็เปิดดูเห็นมะพร้าวสามลูก

พอรู้ว่ามะพร้าวสามลูกแม่ป้าก็รู้เลย
ว่ามันเป็นเรื่องขโมยลักมะพร้าว

แล้วคุณป้าตัวเลขห้าหมื่นเนี่ยคุณป้าไปเรียกกับตำรวจ
ไม่ได้เรียกค่ะไม่ได้เรียกโจรมันพูดเอง

คุณป้าไม่ได้ออกจากปากคุณป้าเรียกเลยเหรอ?
ไม่ได้เรียกป้าไม่ได้เรียกหมวดก็ยังบอกเลยว่าไม่ได้เรียก

แล้วแล้วห้าหมื่นออกมาจากปากคนที่รักทรัพย์คุณป้าเหรอคะ
นักข่าวนักข่าวช่องแรกอะ
ไปถามไปถามโจรแล้วโจรก็บอกว่า
เขาจะเรียกห้าหมื่นแล้วมันไม่มีปัญญาเสียมันยอมติดคุก
อ้าวแล้วอยู่ดีเขาเอาตัวเลขห้าหมื่นมาพูดให้นักข่าวฟังได้ยังไงอะคะ
นักข่าวไปลงไปทำข่าวตอนที่ป้ากลับบ้านแล้ว

คุณบุ๋มแก้ข่าวแทนคุณป้าเยอะเลย

คนนี้คนแถวบ้านไหม

เห็นหน้ากันอยู่บ่อยๆเด็กติดยา
เหรอแล้วมาลักเนี่ยกี่ครั้งแล้ว
ครั้ง สิบโหหนักกว่าที่รู้อีก

นับเลยป้าไปเฝ้าอยู่สองวันมันไม่มา

พอป้าไปเฝ้ามันไม่มามันรู้
พอป้าไม่ไปมันก็มาสามวันอีก

ค่ะคุณป้า ที่เขามา อืมค่ะที่มาเป็นสิบครั้งเนี่ย ก็ สึกกันหมดแล้ว
เขาเอาไปแต่พวกมะพร้าวพวกผลไม้เหรอคะ เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
อะไรบ้าง มะพร้าว มะม่วง ลูกเนียงโค่นเลยโค่นต้นเลย
ลูกเนียง อ่าแล้วสละ ค่ะ คือมาหลายรอบแล้วด้วยใช่ไหมคะ
มาสิบรอบ แล้วแล้วตั้งแต่ครั้งแรกแรกเนี่ยคุณป้าไปแจ้งความตั้งแต่ครั้งแรก ๆ ที่โดนเลยป่ะคะ
ป้าไม่แจ้งความป้าแจ้งผู้ใหญ่ ป้าแจ้งผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็ไปถ่ายรูป ผู้ใหญ่
เปลือกมะพร้าวไว้ที่มันเข้ามาปอกปอกครั้งแรก อ่าทีนี้ผู้ใหญ่ก็ว่าเออ ค่ะ
คอยแอบดู ทีนี้พอแอบดูมันก็รู้มันไม่มา แล้วป้าก็โมโห อืม
ว่าเออจับโจรไม่ได้แล้วเพราะป้าอยู่คนเดียว ทีนี้ป้าก็ไปเซ็นกล้องวงจรปิดเข้ามา
ติด พอครบวันที่สิบก็ได้โจร อ๋อโจรมาวันที่เก้าอะพอวันที่สิบ
ป้าก็ไปเปิดวงจรดูโจรอยู่ข้างในแล้ว ค่ะ คุณคุณป้าตอนที่ไปบอก
ตำรวจเนี่ยคุณป้าเรียกค่าเสียหายเขาเท่าไหร่คะ ไม่ได้เรียกค่ะ
ประมาณแปดพันห้าร้อย อ่าแปดพันกว่าบาทอ่าค่ะ
แล้วตกลงตัวเลขห้าหมื่นเนี่ยไม่ได้ออกจากปากคุณป้านะ

ไม่ได้ว่าโมโห ออกจากโจร
ค่ะแล้วตำรวจว่ายังไงตอนคุณป้าไปแจ้งความคะ
ก็ตอนนั้นก็จับโจรไว้ที่ป้อมข้างบ้านแล้ว
แล้วพอป้าตำรวจที่บ้านอะ ให้ป้าไปแจ้งความที่ทุ่งสง
ไปถึงแจ้งความหมวดก็บอกว่าในเมื่อจับโจรได้แล้วทำไมไม่ส่งตัวมา
ทีนี้ป้าก็โทรกลับมาอีกที่ป้อมว่า
อ่าให้ส่งตัวไป โรงพักทุ่งสงอืม ค่ะ
ทีนี้เขาก็พาส่งตัวไป

ทีนี้อะเมียด้วยท้อง

เมียท้องอยู่แปดเดือนยังปีนรั้วได้นะ

เมียท้องอยู่แปดเดือนยังปีน รั้วขึ้นได้ ก็แปดเดือน
รั้วปูนซีเมนสูงเกินกว่าหัวป้า

มันส่ง อ๋อดันตูด

พอเราแจ้งความแล้วบอกโอ้โหตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ยที่เข้ามา
ตำรวจไกลเกลี่ยหรือให้เราทำอะไรบ้างไหมคะ?
ตำรวจจะไก่เกลียป้าบอกว่ามันมาหลายรอบแล้วป้าไม่ไหวแล้ว

ตำรวจที่ว่าพาพาขโมยไปอะจะไกลเกลี่ยป้าบอกไม่ไหวแล้ว
มันเกินแล้วมันสิบครั้งแล้วป๊าบอกว่าให้มันติดคุก
ค่ะแล้วตำรวจว่ายังไง
มันก็มันไม่พูดอะไร
หมายถึงตำรวจพูดอะไรกับคุณป้าไหม
พอคุณป้าบอกให้ติดคุกได้แล้วมาตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย
ไม่พูดตำรวจก็รู้แล้วว่าเขาเป็นโจรอาชีพ

แล้วอยากจะ ถามคุณป้าบ้างอะค่ะว่า อะ คุณบุ๋ม

ตัวเมียเขาเนี่ยคนท้องเนี่ยเขาไปร่วมขโมยของด้วย
แต่แต่คุณป้าไม่ได้แจ้งจับด้วยถูกไหมคะ
ไม่ได้แจ้งจับแต่ว่าภาพมันอยู่ในวงจรนะคะ

ป้าเปียอยู่ในวงจรตอน มา ไม่ได้แจ้งแล้ว
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาสองคนผัวเมีย
มาถึงก็ปีนรั้วเข้าไปแล้วก็ถอดเสื้อ
เสื้อใส่ใส่เสื้อสองตัวเสื้อเสื้อชั้นนอกอะ

แล้วเห็นบอกว่าให้ตังค์คนท้องไปอีกเหรอ?
เพราะเขาไม่มีข้าวกินแล้วกลับบ้านก็ไม่ได้ไม่มีตังค์อะ

ทีนี้คุณป้าตกลงแล้วเนี่ยคุณป้าไม่ได้เรียกห้าหมื่นนะ

ไม่ได้เรียกนะคะคุณป้าเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นรู้สึกว่าหมวดตีราคาไปแปดพันห้าร้อย

บอกว่าไม่ใช่เอาตังค์นะป้าอยากให้ติดคุกนะ

เพราะว่ามันโจรเป็นสันดานมาแล้ว
แล้วคุณป้าเคยเคยเจอลูกเขาไหมลูกสองคนเขานะคะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือคดีเนี่ยเคลียร์แล้วนะ
แต่คุณป้าก็ยืนยันว่าไม่ได้เรียกตามข่าวนะ

ทีนี้ตอนที่เราโดนลูกสาวมาบอกบอกว่าแม่เป็นข่าวแล้วเนี่ย
แล้วคุณป้าได้เห็นอ่านเองไหมคะว่าในพวกอินเตอร์เน็ตเขาต่อว่าต่อขานยังไง
ก็มีคนโทรมาจากสงขลา
บอกว่าป้ารู้อะไรบ้างแล้วไหม
บอกยังไม่รู้ทีแกบอกว่าเขาด่ากันเละแล้ว
แล้วพอดีโทรศัพท์ป้าเบ็ดมันหมด
ค่ะ ค่ะ ชัดอยู่ ทีนี้พอพอบิด
เต็มป้าก็ไปโรงพักเลย ค่ะ อ๋อไปโรงพักเลย
ไปทำอะไรไปทำอะไรพอแบตเต็มปุ๊บไปลง อ๋อเดี๋ยวคุณป้า
แล้วคุณป้ารู้ไหมว่าช่วงที่ผ่านมามีคนออกมาแก้ข่าวให้
รู้แล้วคุณบุ๋มปนัดดา ที่ช่วย เคยคุยกันไหมคะ
ขอขอบคุณคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะคะที่ช่วยป้า
ยินดีค่ะ นี่ นี่คุยกันครั้งแรกใช่ไหมคะคุณป้า ค่ะ
ค่ะ ค่ะครั้งแรก นี่คุยกับคุณบุ๋มครั้งแรกใช่ไหมคะ อ๋อ
ครั้งแรก ตอนแรกกะโทรไป ให้กำลัง ใจ ครั้งแรกเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะเพราะรู้ว่าการโดนดราม่าทางสังคมเนี่ย

บางทีมันก็เป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ก็อยากจะขอให้กำลังใจคุณป้า แล้วก็ดูแลดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะ
คะ ค่ะ เป็นห่วงค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณป้าเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อด้วยนะคะ
เดี๋ยวคุณป้าดูไทยรัฐช่องสามสิบสองต่อเลยนะคะ
เพราะมีมุมกฎหมายด้วยนะคุณป้าขอบคุณ นะคะ ค่ะ
ค่ะสวัสดี ค่ะคุณ บุ๋ม สวัสดีค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ในคดีลักทรัพย์เนี่ย เราไม่เข้าใจว่า ค่ะ
เราเลือกได้ใช่ไหมว่าคนนี้เราแจ้งคนนี้เราไม่แจ้ง
เอาไม่ใช่จริง ๆ แล้วเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าในถ้าในข้
สมมติว่าเนี่ยเนี่ยอาจารย์อาจารย์เนี่ยกับคุณจอมขวัญมาทั้งคู่เนี่ยมามา
เข้ามาบ้านบุ๋มทั้งคู่เนี่ย แต่บุ๋มแจ้งแต่อาจารย์ ครับ

ไม่ได้มันต้องร่วมกันครับร่วมกันลักทรัพย์นะครับ
เรื่องนี้ต้องต้องแจ้ง แต่ว่าตรงนี้ขึ้นอยู่ว่า
ดุลพินิจของของทางพนักงานสอบสวนนะครับ

อันนี้เราไม่รู้ครับ อาจจะเราจะดำเนินคดียังไงก็ต้องแล้ว ท้องแก่แล้ว
แต่แต่ในคดีลักทรัพย์เนี่ยไม่มีการเลิกกันนะครับ
ต้องเข้าใจก่อนคดี มันยอมความไม่ได้นะครับอืม

ใจดีแบบอ๋อไม่เป็นไร ลูกเอ้ย เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ครับคือตำรวจ ต่อให้ลักมะพร้าวเนี่ยนะ
ไปจนถึงศาลมีคำพิพากษาเลยนะครับ
นอกจากเป็นอีกเรื่องหนึ่งเช่นเป็นเรื่องยักยอกทรัพย์

เพราะว่าอย่าง คุณอ่าอย่างคุณคุณปุ๋มฝากปากกาไว้ที่ผมยักยอกเป็นแท่ง
ผมก็เอาปากกาไปใช้แล้วก็เอาไปขายอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นเรื่องการยักยอกซึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้ อ๋อแต่ถ้าลักทรัพย์แบบเนี้ยไม่ได้ต่อให้คุณป้าใจดีไม่เอาไม่เป็นไรลูกเอ้ย ไม่ได้ ทีนี้ค่ะกลับมาที่เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าพอเป็นคนยากคนจน ครับ ใช่ครับ
บางทีมันมีความเห็นใจกันนะในสังคมไทยเนี่ยนะคะ
คือเจ้าตัวก็บอกเมียท้องเมียอยากกินมะพร้าวอ่อน
ก็ให้สัมภาษณ์แบบนั้นนะนะคะคุณเมียก็มีคุณลูกอยู่ในท้องด้วย
แล้วก็มีคุณลูกอีกสองด้วยเนี่ยนะคะ ยังไม่ดูประวัติผู้ชายนะ
อาจารย์ เขายังจะผิดเหมือนคนที่รักทรัพย์ปกติอีกเหรอ?
เขาทำเพราะเมียอยากกิน บ้านยากจน มีลูกอีก ครับ ครับ
เขาต้องรับความผิดเต็มความผิดนั้นเลยเหรอคะ?
คืออย่างนี้ต้องแยกออกระหว่างเรื่องยากจนกับเรื่องการกระทำความผิดนะครับ
ถ้าเป็นการกระทำความผิดในเรื่องของลักทรัพย์เนี่ยก็คือการเอาทรัพย์คนอื่นไปโดยทุจริต
ก็คือเป็นการไปลักทรัพย์เนี่ยนะครับ ตรงนี้มีความผิดละ อย่างที่ผมบอกว่ามีความผิดละ
แต่โทษที่จะลงเนี่ยมันจะต้องมาดูว่าเขามีเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อย่างเช่นอะผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสามีภรรยาเนี่ยลักทรัพย์กันเอง
กฎหมายบอกผิดไหมบอกว่าผิด แต่ ว่าถ้าเป็นการกระทำของสามีภรรยาตรงนี้ ค่ะ
กฎหมายบอกว่ายกเว้นโทษให้ตรงนี้ต้องมาดูกันว่าเพราะว่าอย่างกรณีเขาอาจจะเข้าเรื่องของการที่เขายากจนนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเหตุที่ศาลจะพิจารณาเรื่องของการลดโทษลงแต่ไม่ได้หมายถึงว่ายกยกความผิดนะไม่ใช่นะครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องของการยกโทษให้น้อยลงตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไป
ผิดไหมผิด แต่โทษจะเท่าไหร่เนี่ย ผิดครับ ต้องขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของตัวเขา นะครับ

ต้องดูอย่างเช่นเขาอาจจะเขาเป็นเด็ก ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหมครับ อืม ค่ะ
บอกว่าอย่างนี้คนจนก็อ้างกันทั่วประเทศ
ก็ผมจนผมก็เลยขโมยได้
มันก็มันก็จะเกิดความเดือดร้อนในสังคมนะ

แล้วคนจนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเลวนะคะ

คือเวลาคนจนในเมืองไทยจนนี่จนจริงนะคะ

ก็เนี่ยเขาจนขนาดนี้ทำไมมีตั้งสามยังไม่เข้าใจ

คือ องค์กรทำดีก็จะช่วยบ้าน ครับ

แต่เราเห็นกับเด็กไง เราเห็นกับเด็กสองอ่า เรื่องหนึ่ง

คุณจะได้ไม่ไปทำผิดอะไรตอนนี้อีกนะ
แล้วก็คลอดที่ เรียบร้อยแล้วทำหมันซะ ค่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีพฤติกรรมทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้นะ
คุณไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงลูกที่ดีได้แน่นอน

แต่ว่ามันจะเป็นองค์ประกอบที่อาจจะทำให้โทษน่ะน้อยลง
แต่ทีนี้พอเป็นคนนี้ปุ๊บมีประวัติ

ไม่ได้ทำครั้งแรกมีประวัติ

มันมันเกี่ยวไหมว่าความจนจะไม่ได้ช่วยแล้วอะค่ะ
คือศาลเขาจะดูครับว่ามีเรื่องการลดโทษ

แม้ว่าจะรักทรัพย์มาเป็นสิบสิบครั้งแต่โดนจับเป็นครั้งแรก

ต้องมาดูก่อนดูว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ

ตรงนี้ก็ต้องมามามาดูกันนะครับ ค่ะ

ข่าวนี้เนี่ยคือเคยโดนคดี
ทำหลายครั้ง แต่ยากจนจริงนะอ้าว ครับ

คือในในเขาบอกว่าให้ให้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ
ว่าการลักทรัพย์ปกติเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า

มันโทษคือหนึ่งถึงถึงห้าปีนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเข้าข้อยกเว้น

ศาลก็จะเอาเอาโทษเนี่ยไปลงตรงลักทรัพย์ธรรมดา

ซึ่งศาลก็จะมีดุลพินิจสามารถที่จะลงโทษตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม ปี
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นดุลพินิจแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโทษเลย

นะครับ ค่ะทนายวิรัตจะพิสูจน์ได้ไงว่าคนไหนจนจริงจนไม่จริง

ดูที่บ้านแต่ว่าเวลาที่ผมเขียนองค์ประกอบในการที่จะรับโทษเนี่ยต่างๆ
ผมก็จะเขียนว่าเขายากจนยังไงเขาไม่มีรายได้ต้องพ่อต้องเลี้ยงดูพ่อแม่อะไรต่าง

อย่างเงี้ยครับแล้ว เขามีรายได้อะไรบางคนไม่มีรายได้จริงๆอ๋อค่ะ

หมายความว่าคนยากจนแล้วจะจะต้องเป็นคนทำผิด
เพราะผมเห็นคนยากจนเขาก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอื่นๆก็ได้
รับจ้างกรีดยาง รับจ้างอะไร ก็ได้อะครับอืม

อย่างนี้คืนนี้นะเสร็จจากรายการนะ ผมปีนบ้านมหาเศรษฐีเลยนะครับ

อย่างนี้ก็เป็นปัญหา ถ้าเทียบกับเขาเราจน
ใช่ถ้าเทียบกับเขาแบบหมื่นล้านอย่างเงี้ย

มันผมว่ามัน อ้างไม่ได้แล้วครับ เออ ก็ไม่ได้ เห็นป่ะ เห็นป่ะ คือ

ทนทานเหลือเกินครับ เข้าใจ

เพราะคุณบุ๋มช่วยคนเยอะแต่ สังคมไทยนะ
คือเราจะไม่พยายามเข้าใจความจนของชาวบ้านเราเลยเหรอคะ?
บางทีมันบีบคันนะคือเราไม่รู้นี่ว่าชีวิตเขาเจออะไรมาบ้าง
อาจารย์มันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยเหรอ?
คือผมว่าเราต้องแยกเรื่องอย่างผมบอกว่าผิดก็คือผิด
แต่ว่าเรื่องจะลงโทษรอลงอาญาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งผมว่าถ้าสังคมเราวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะ
สรุปได้ว่าเรื่องมันคือเรื่องอะไรเนี่ยเราโมแต่เห็นใจกัน
หรือว่าผมว่ามันก็จะสังคมมันไม่สงบสุขแน่
เราต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยการลักทรัพย์ครั้งเนี้ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย

ส่วนเรื่องที่จะเขาจะได้รับการลงโทษน้อยหรือหรือมากเนี่ย
ตรงนี้ผมว่าเราก็ต้องมาอธิบายอีกทีว่าแต่ละคน
ซึ่งไม่ใช่บอกว่าเราคลุมไปหมดเลยว่าเฮ้ยคนจนเนี่ยทำผิดเราควรจะเห็นใจ
ไม่ใช่สังคมเราต้องชัดเจนว่าไอ้เรื่องนี้ผิดนะนะครับ
ลักทรัพย์แม้จะหนึ่งชิ้นสองชิ้นหรือว่าเยอะแยะมากมายมูลค่า

และสิ่งหนึ่งที่บุ๋มเป็นห่วงก็คือเดี๋ยวนี้สังคมไทยเราดราม่ากันง่ายค่ะ
ก็ ค่ะหลาย ๆ เรื่องนะคะ ตั้งแต่ คดีเจอ มาเยอะตั้งแต่คดีรถเบนซ์กับค่ะ คุณบุ๋มเจอมาเยอะ ค่ะ
คนท้องหรือว่าแม้กระทั่งแบบควายตายควายคุณตาคุณยายที่ยโสธรโดนรถชน หรือว่าแม้กระทั่งหนุ่มเก็บขยะที่ขายซีดี แต่ละอย่างเป็นดราม่ามาทั้งนั้นเลย แต่มันก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ข่าวสาร แต่อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งด่าใคร อย่าเพิ่งพูดอะไรไป ถ้ายังไม่ได้ตามแล้วก็รู้ความจอาอืมครับ ริงทั้งหมดทั้งสองฝ่าย อย่าดราม่ากันก่อน อย่าด่ากันแรงขนาดนั้นบางทีคนที่เขาไม่ผิดอย่างคุณป้าใช่อืม
เห็นไหมเขาเสียใจมากอะ เขาผิดอะไรอะอืม

เพราะว่าเรากดไลค์กดแชร์อะไรต่างๆ
กดไลค์เนี่ยบางทีเห็นเห็นเขาด่ากันมาแล้วเรากดไลค์

กดไลค์ก็คือไปสนับสนุนความคิด่ เห็นที่ไม่ดีอันใช

มันจะไปขึ้นในฟีดของของตัว คนที่เล่น Facebook เกือบทั้งหมดใช่ ค่ะ
นี่เหลือเวลาน้อยก่อนจะมาปิดท้ายที่ภูมิกับสนปนัดดานะคะ

คือมาอธิบายแบบนี้ทนายเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีหัวใจหรือเปล่าคะ?

ก็เห็นใจว่าถ้าเขายากจนต่างๆแต่ว่าความความเป็นนักกฎหมาย
เราก็ต้องมองว่าถ้ามันผิดก็ต้องว่าด้วยเรื่องของความผิด
แต่ว่าเราจะเรื่องเยียวยาเขาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างคุณปุ๋มเนี่ยสามารถที่จะไปช่วยในเรื่องของครอบครัวเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าเราไม่สอนให้สังคมรู้ว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูก

ผมว่าต่อไปโลกเราจะ อยู่ ยากอยู่ยากจริงๆ วุ่นวาย มาก
รู้สึกรู้สึกคุณบุ๋มนี่แหละจะมาทำคู่อย่างที่อาจารย์บอก

แต่เรื่องเยียวยาที่สังคมต้องรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยนะคะ

เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ทำอะไรที่ขัดต่อกฎหมาย
ไม่ข้ามหน้าข้ามตาเจ้าหน้าที่เรามาเสริมงานเจ้าหน้าที่เขา
เพียงแต่ว่าถ้ามันช้าในส่วนของการช่วยเหลือการเยียวยา

เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้ามัวแต่รอเงินเยียวยารอหน่วยงาน

ภูมิกับคะสนปนัดดาที่เปิดมา

แต่ที่คุณบุ๋มจะไปทำคุณบุ๋มจะช่วยเขาได้เยอะแยะเหรอคะ?
ครอบครัวเขาลูกเขาเมียเขาเดี๋ยวคลอดแล้วนะคะ

ถ้าทำแล้วช่วยแล้วเราทุกข์เองคงไม่เหมาะ ค่ะ

เท่าที่ทำได้แล้วก็ไม่เกินขอบเขตจนเกินไป
จนเขาเหลืองว่าเฮ้ยเออมีคนมาช่วยแล้วนะ

คุณผู้ชมคะคือจริงแล้วมันเหมือนมันเป็นข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันทั่วไปนะคะ

ซึ่งมันสภาพจิตใจคนเวลาดูข่าวนะคะ
มันก็แบบแวบแรกก็โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
นมผงซีดีสาระเป๋านี่มะพร้าวเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่ทนายวิรัติบอกคือแยกกันนะคะ

แต่ส่วนเยียวยาก็อย่าทิ้งคนให้ตกหล่นไปจากสังคมนะคะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาคือว่า
เราฟังข่าวแวบแรกคุณป้าเนี่ย เข้าคุกไปเลยนะคะ
จากคำวิจารณ์ของเรา เพราะฉะนั้น

เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ทำไมเราถึงมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็คุณป้าเนี่ยถ้าไม่อยู่ไกลสงสัยจะได้มานั่งคุยกันนะคะ

แล้วก็เด็กที่กำลังจะเกิดมาด้วยนะคะ

ส่วนวันศุกร์มาหกโมงครึ่งถ้าคุณผู้ชมมีอะไรติชมแนะนำ
ยังผ่านไลน์ของไทยรัฐได้นะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ

ต่อกันทันทีเลยนะคะจบรายการถามตรงๆอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ